นั่นก็คือวันออกสลากินแบ่งรัฐบาล

หรือใครจะไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่นนทบุรี
ก็ไปได้ไปเป็นสักขีพยานในการออกรางวัล
ไปดูซิเขาหมุนกันยังไงนะฮะ
โกงอะไรหรือเปล่านะฮะเขาอยากให้เห็นอยากให้ท่านไปดูเองนะฮะ
ดังนั้นเราก็มีติ่งข่าวความเชื่อให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้าง
เขาชอบไปไหว้แล้วเขาก็ได้โชคลาภมาบ่อยครั้ง
ดังนั้นวัดแห่งนี้คือวัดป่าสว่างธรรมบ้านดอนกลอย
ที่ตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูรณรักจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านบางคนเรียกติดปากนะว่าวัดอะไรรู้ไหมคุณ
เป็นวัดที่พี่นางสิริพรอำไพพงศ์นักร้องชื่อดัง
แล้วก็นิยมมากราบไหว้พระแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้
แล้วก็ได้รับโชคลาภกันบ่อยครั้ง
นักท่องเที่ยวก็พากันเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ก่อนกลับก็แวะแผงแผงอะไรทุกคนก็คงรู้ดีนะฮะ
เอาไปที่เกาะคำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

คนหลายคนไปดูยอดเงินปากนาคที่กรรมการนับได้
ในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ สามสิบ กันยายน
ก็คือ สามหมื่นเก้าพันแปดสิบ บาทนะครับ
แต่บังเอิญไปตรงกับเลขฝาโลงของของใครรู้ไหม

ของคุณเบิร์ตโรเบิร์ตสายควัน

ใช่ฮะจำได้ไหมที่คุณบอลเขาเอามาโพสต์เนี่ย

ฝาบ้านของคุณเบิร์ตเนี่ยแปดศูนย์ศูนย์แปดเลยนะฮะ
ก็ทำให้หลายคนเชื่อมั่นเลย
ว่ายอดเงินปากนาคพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
จะให้โชคให้ลาบนะฮะ

ดิฉันพาไปดูต่อที่นครปฐมค่ะ
ไปที่วัดสว่างอารมณ์มีเป็นประจำบรรยากาศแบบนี้

ก็ประกอบพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค
พระเงินพระทองนักเสี่ยงโชค

พอเสร็จพิธีเสร็จแล้วเนี่ยนักเสี่ยงโชคเขาจะนำธนบัตร
เอาแบงค์ไปเปลี่ยนกับพระเงินพระทอง
ก็เอาเลขท้ายของแบงค์ไปเสี่ยงโชคกัน
ซึ่งมีคนหนึ่งคือคุณนันทพงศ
เขาบอกว่าผมชวนเพื่อนชวนญาติบินมาเลย
บินมาจากอุบลมาที่นครปฐมจะมาขอโชคลาภที่วัดนี้
ก่อนหน้านี้เคยมามาที่นี่แล้วแล้วมาทีไรนะ
เชื่อไหมคุณนักข่าวผมเนี่ยได้โชคกลับบ้านทุกครั้งเลย
พอเข้าพิธีแลกธนบัตรเสร็จแล้ว
ก็จะนำเลขในธนบัตรไปหาซื้อ
ไปหาซื้อสลากกินแบ่งตามความเชื่อ
แล้วเขาก็โชว์ให้กับนักข่าวดูด้วย
นี่นี่แบงค์ที่ผมแลกมา

ส่วนที่สำนักสงฆ์บ้านริมขานเลขที่ สองร้อยสิบเอ็ด นะฮะหมู่
ตำบลดอนเป่าอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่เนี่ยมีต้นตะเคียนคู่ฝาแฝดนี่ครับ
ชื่อว่าเจ้าแม่สบายแพร่และก็เจ้าแม่สบายพรนะฮะ

ขุดพบในลำน้ำขานเมื่อสองเดือนก่อน

บูชานี่บางคนอารมณ์ดีใช่ไหมคุณป้า
รำไปด้วยก็ส่องไปด้วยนะฮะ
ล่าสุดเขาบอกเจ้าแม่ไปเข้าฝันชาวบ้าน
ว่าอยากฟังดนตรีให้มาบันเลงแล้วก็ขอเป็นวงใหญ่หน่อย
ทีนี้ครับชาวบ้านก็เลยมีการจัดถวายทันทีนะฮะ
ด้วยวงดังล้านนาลูกเวียงกาล
นำมาบันเลงตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานี้จนถึงช่วงเย็นคือทั้งวันเลยล่ะครับ
ท่ามกลางชาวบ้านที่มาร่วมงานจำนวนมาก
แล้วก็มาส่องที่ท่อนตะเคียนนะฮะ
มากราบไหว้บูชาท่อนตะเคียนทองฝาแฝด
ทันทีที่เขาบอกว่าเห็น
เห็นเขาก็ส่งเสียงฮือฮากันทันที
แล้วก็วิ่งไปที่แผงทันทีเช่นเดียวกันนะฮะ
เห็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่สงขลาหน่อย
สงขลาเนี่ยมีคนบ่นมาให้ฟัง
พูดถึงเรื่องของการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็พูดถึงราคานี่แหละคุณผู้ชมเอาง่ายๆเลย
ถามว่า แปดสิบ บาทเนี่ยหาซื้อได้ไหม
คนสงขลาเขาบอกว่าโอ๊ยงวดนี้แทบจะหาซื้อไม่ได้เลย
เอาถูกสุดเนี่ยนะฉันต้องควักกระเป๋าซื้อ เก้าสิบ บาท
แล้วถ้าเกิดเป็นชุดสองใบเนี่ยสองร้อยสิบ บาท
ถ้าเกิดชุดแบบสิบใบเนี่ยนะคะ พันสอง
เออแล้วทีนี้เนี่ยคนที่เขาซื้อเขาก็บอกว่า
งวดนี้มันต้องซื้อทุกแผงราคาสูงหมด
เพราะว่าไปถามคนขายมาเขาก็บอกว่ารับมาแพง

เนี่ยก็เลยทำให้อำเภอหาดใหญ่เนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีคนถูกรางวัลเนี่ยคุณหกสิบล้าน
งวดที่ผ่านมาเนี่ยคนก็เลยให้ความสนใจ
เขาอ้าวที่นี่มีใช่ไหมคนก็เลยมาหาซื้อ
เผื่อจะแบบโชคดีจะถูกรางวัลใหญ่บ้าง
ว่ารางวัลใหญ่มันจะอยู่ในแผงที่จังหวัดเนี่ยนะฮะ
เรื่องของสลากราคาแพงขายเกินราคาที่กำหนดนะฮะ
ในโลกโซเชียลคุณพจน์อานนท์
พี่พศของเราได้มีการขึ้นภาพในทวิตเตอร์
ไปซื้อสลากินแบ่งในราคาใบละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ไหนบอกไปตรวจมาแล้วไม่พบลอตเตอรี่ขายเกินราคา

ไหนล่ะไหนที่ขายแปดสิบบาทนะฮะ
ท่านขามันแพงไปไหมคะนี่พี่พศเขาโพสต์แบบนี้
สงสารคนจนที่หวังจะรวยบ้างนะคะ
พอแทงใต้ดินมาก็จับกันอีก
ไม่ได้สนับสนุนนะคะแต่มาเจอกับตัว
เรื่องของการซื้อสลากินแบ่งราคาแพงเนี่ยนะฮะ
พี่พศบอกว่าทั้งชีวิตซื้อสลากมา
ไม่เคยเจอเจ้าไหนแปดสิบบาทเลยโมโห
หาเลขพี่โรเบิร์ตได้แต่ขายแพงมาก
จากคนอยากรวยคนหนึ่งนะครับ
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ก็มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน

ดังนั้นแจ้งเบาะแสกันไปหน่อยนะฮะ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า เก้า เก้า เก้า
หมายเลขโทรศัพท์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ส่วนอีกอันหนึ่งที่คนก็สนใจ
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปชนบุรี
เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคมนาคมขนส่ง

เชื่อมอ่าวไทยกับทะเลอันดามันเนี่ย

หมายเลขทะเบียนททงชชิง
เก้า เก้า อืม เก้าเก้าเก้าอะโอเค